ว่าเนี่ยการยิงลูกโทษไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วที่สำคัญการยิงลูกโทษที่จะให้ดูเนี่ย
นักเตะระดับโลกอย่างเมซี่หรือโรนัลโด

เฮ้ยเขายิงกันขนาดไหน

ถึงไปโดนเสาเสาประตู

เป็นแบบสองต่อสองเด้งเลยอะเฮ้ย

ตั้งแต่ผมเตะบอลมาดูข่าวบอลมา
ผมไม่เคยการไม่เคยเห็นการยิงจุดโทษแบบนี้มาก่อน

มันชนเสามันก็เด้งไปนู่นเด้งไปนี่

เด้งกลับมาโดนตัวเองเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะ
แอนอกรับได้อีก นี่เอ๊ะ
ไปนิดเดียว โอ้โห นี่ต้องไปแข่งยิมนาสติกต่อนะ
เตะเสร็จมีเขิน แล้วไปเล่นยิมนาสติกด้วยเปล่าก็ไม่รู้
คุณดูท่ารับโอ้โห ผมบอกเลยนะ
พอไอ้คลิปนี้ไปลงในโลกโซเชียลคนแซวเต็มเลย
แซวยังไงแซวยังไง แซวเยอะจริงๆ
เขาบอกว่าเชื่อแล้วว่าทำไมนักเตะระดับโลกเห็นแล้วต้องคารวะ
เขาว่าอย่างนี้หรือบางคนบอกว่า
อาจจะจุกและอายถ้าใจไม่เจียม
อันนี้ก็ลุกขึ้นมาได้ ทั้งจุกทั้งเจ็บสั้นเลย
ให้ดูแบบนี้มันก็แบบเป็นภาพความสนุกสนาน
เป็นภาพที่แบบว่าไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้น

คือแค่เสื้อลายคิตตี้นี่ก็น่ารักแล้วนะ

ภาพประทับใจก็ยังตราตรึงไปอีก
ยิงจุดโทษแบบนี้ยังต้องให้แซวต่ออีก

เก็บไว้เป็นกีฬาแบบมันจริง
ยังดีเข้าอกไม่เข้าหน้า